คราวนี้ก็ผัวเมียทะเลาะกันปกติก็กินเหล้าเมาก็ทะเลาะกัน
รอบนี้ค่ะคว้าเก้าอี้คว้าไม้กวาดคว้าไม้ถูพื้นมาตีกัน
แล้วปรากฏว่าฝ่ายผัวเนี่ยพลาดท่าท้ายที่สุดเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลตำบลสันกำแพงแล้วก็ทีมแพทย์จากโรงพยาบาลสันกำแพง
พยายามยื้อชีวิตของนายชัยธวัชชัยมงคลอายุห้าสิบสองปีฝ่ายสามี
เพราะว่ามีเรื่องทะเลาะวิวาสกับภรรยาแล้วก็พลาดท่าโดนทำร้ายจนสลบ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านสว่างนครที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ก็ต้องนำตัวสามีที่เป็นคนเจ็บเนี่ยนะส่งโรงพยาบาลสรรกำแพง
หลังจากนั้นสามีก็เสียชีวิตนะคะ
ส่วนภรรยาตำรวจก็เชิญตัวไปสอบปากคำที่สภ.สันกำแพงค่ะ
แล้วตอนที่ไปดูจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะเจอข้าวของกระจัดกระจายเกลื่อนเลย
เก้าอี้ไม้ถูพื้นไม้กวาด
ซึ่งก็คาดว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยทั้งคู่คงจะเอาพวกไม้กวาดเก้าอี้ไม้ถูพื้นเนี่ย

ก่อนจะเกิดเหตุนะคะทางฝั่งสามีก็นั่งดื่มสุราอยู่ที่ม้าหินอ่อนที่หน้าบ้าน
แล้วก็มีปากเสียงกันกับภรรยาก็กลายเป็นเหตุบานปลายค่ะ
แล้วพอไปสอบถามคนข้างบ้านเนี่ยคนข้างบ้านบอกว่าโอ๊ยผัวเมียคู่นี้ทะเลาะกันบ่อย
ทะเลาะกันแทบทุกวันเลยเพราะว่าฝ่ายผัวเนี่ยก็จะชอบดื่มเหล้าเป็นประจำ
ช่วงเกิดเหตุนะคะเพื่อนบ้านบอกว่าได้ยินเสียงทะเลาะกัน
ตอนนั้นคิดว่าเรื่องปกติก็เลยไม่ได้ออกมาดู
มารู้อีกทีนึงเนี่ยตอนที่ตำรวจตอนที่กู้ภัยมาถึง
ก็เพิ่งรู้ว่ามีคนเสียชีวิตแล้วก็เป็นการทะเลาะกันที่หนักมาก
เดี๋ยววันนี้ตำรวจจะสอบปากคำภรรยาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนศพของฝ่ายสามีเนี่ยก็ให้กู้ภัยส่งไปให้แพทย์นิติเวช
โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ผ่าพิสูจน์
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะครับ